แฟนของคุณนะฮะที่คุณคบตอนนั้นเนี่ย เป็นร่างทรงขององค์พระพิฆเนศ แต่คุณเองเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าแฟนของคุณเนี่ย มีองค์ประทับอยู่ จริงๆตระกูลเขาเนี่ยเป็นตระกูลร่างทรงแล้วผมก็ผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้ว่าว่าเขา แม่เขาบอกว่า เป็นเพราะเขาไม่ยอมรับอืม
องค์ ก็เลยทำให้ชีวิตทุกอย่างแย่ ก็พอเขา รับองค์นี่แหละก็เริ่มเหมือนสตาร์ทดีขึ้น ครับ
ช่วงนั้นผมก็เอาโปรเจกต์นี้แหละไปถามว่าถ้าผมทำงานเหล็ก ใช่ ก็คือถามร่างทรงของแฟนเลยนั่นแหละ
เขาไม่อยากเป็น เขามันใช่ อ๋อ คือแฟนไม่อยากจะเป็นร่างทรง
เขาหนีมาตลอดไงมันก็เลยพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้
เราทำให้เห็นว่าเขาก็โดนกำหนดมาเหมือนกัน
พ่อแม่เขาเป็นร่างทรงก็เลยทำแบบเหมือนรับครูรับขันครู

มันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วตอนนั้น
ก็เลยถามเธอเลยว่าทำหุ่นเหล็กเนี่ยดีไหม

เขาก็บอกว่าดีบอกว่าดีดีคือว่าทำได้อยู่แล้วล่ะ

แล้วผมก็ยังถามว่าผมจะทำชิ้นไหนก่อนดี
เขาบอกว่าก็ทำทำหนูไง
ทำหนูหมายถึงว่าเขาพูดแทนตัวว่าหนู
ก็คือพระพิฆเนศ น้อย เพราะเพราะก็เป็นพระพิฆเนศอายุประมาณสักเจ็ดขวบ

อยู่ดีตัวเองเป็นสถาปนิก

เราก็พูดถึงแล้วผมว่า

คือผมก็ผมก็แยกทางกับทางทางแฟนนั้นแล้วนะ
แบบว่า คือแต่ตอนช่วงนั้นมันเป็น
เรื่องราวอะไรที่วนไปวนมาอยู่
แต่ก็เรื่องร่างทรงเยอะแยะไปหมด
จนจนเราก็มีความคิดของเราเอง

นั่นก็คือกึ่งหนึ่งแล้วว่าผมเชื่อว่า
ผมก็มีมีครูบาอาจารย์อยู่ในตัวอยู่แล้ว
แต่เขาให้เขาชี้แนะบ้างเท่านั้นเอง
ก่อนหน้านี้เคยมีความเชื่อเกี่ยวกับพระพิฆเนศบ้างไหมฮะ เคยคือก่อนหน้าที่แฟนจะเป็นเนี่ยผมก็เคยไปหาร่างทรง
พิฆเนศ ซึ่ง ก่อนที่รู้จักทางนี้นะผมก็ประทับใจว่าอืมมันก็แปลกดีนะเราก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ว่าครูช่างอยู่แล้ว
เราก็เลยไปหาแล้วพอวันหนึ่งที่รู้ว่าแฟนเรามีร่างทรงเออไม่ต้องไปหาไกลแล้วหาที่นี่ก็ได้ แต่เห็น
บอกว่าคุณเองก็เป็นคนที่ทำให้แฟนคุณยอมรับในการเป็นร่างทรงด้วยเพราะตอนแรกบอกเขาไม่ชอบแต่คุณเนี่ย
เชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแต่เขาไม่บอกว่าบ้านเขาเป็นร่างทรงพอเข้าคิวรอตั้งนานก็ถามแป๊บเดียวแล้วก็กลับ ถึงตรงนั้นแหละเขามาบอกว่า บ้านเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีครอบครู ก็เลยชวนชวนไปพอผมครอบ เขาก็เลยต้องครอบ มันก็เหมือนแบบวอืม่าเขาก็เริ่มทำแล้วตอนนั้นก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นนะนะ ตอนนั้นตอนนั้นเขายังไม่ได้รับนะยังไม่ได้รับว่าเป็นอืม
ร่างทรงนะเพราะว่า ครอบครัวเนี่ยชีวิตดีขึ้นแล้ว ก็มีรถมีบ้านมีอะไรพวกนี้ไง เหมือนก็สร้างให้มีอะ แล้วเขาก็ทำให้หมดไปได้ เขาต้องการมา พระพิฆเนศที่อยู่ในร่างทรงจริงๆแล้วเขาอยากมาอยู่กับผมแต่ผมสื่อไม่ได้ เขาบอกอย่างนี้ ใฮะ อืม อืม ก็ต้องมาอยู่กับแฟน ก็เลยไปอยู่กับแฟนคุณ ช่เพราะว่าแฟนก็มีมีเชื้อสายมากกว่าครับ ก็เลย กลายเป็นว่าตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยน อ๋อ เข้าใจแล้วในที่สุดคุณก็คิดว่าพระพิฆเนศ

ผมก็ทำชิ้นแรกจริงแล้วผมก็คิดนะว่าผมอยากจะทำเป็นเหมือนอุตสาหกรรมอะผมไม่อยากจะเหนื่อยคนเดียวหรอก
พอผมเริ่มทำหน้าทำงวงปุ๊บผมเริ่มรู้แล้วว่าไม่มีใครทำกับผมได้มันเริ่มรู้สึกว่า เราเป็นงานศิลปะดีกว่า ก็ทำมาทำได้ห้าชิ้น
ขอ ดูแล้วกันครับนี่คือผลงานชิ้นแรกของเขาซึ่งทำมาทีเดียวเนี่ยห้าองค์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือพระ พิฆเนศปางเด็กเนี่ยมาบอกกับแฟนคุณณเวลานั้น บอกว่าให้ทำเขาสิ เป็นพระพิฆเนศปางนี้นั่ง บนบัลลังก์ทั้งหมดใช่ครับครับ ใช่ครับ ครับ

ที่คุณทำมีการบวงสวงหรือมีเหตุการณ์อะไรแปลกเกิดขึ้นไหมครับ
คือทำงานเนี่ยผมเชื่อว่างานที่มีครูเนี่ย
ยังไงก็ต้องบวงสวงผมก็เลยถามเขา
ถามอีกแล้วถามร่างทรงตอนนั้นล่ะถามว่า
แล้วผมจะเริ่มยังไงแล้วก็บอกบวงสวงครับ
ผมก็คือจริงเราเราบวชเรียนมาแล้วเราก็เลยรู้
บทสวดรู้อะไรอย่างนี้เราบวงสวง
ใช่ครับมีใบสีมีอะไรแบบทำพิธีเองเลย
ไม่ต้องไปเอาพรามเพลิงมาทำแล้ว ตัว คุณทำเองหมดเลยใช่ ทำเอง

พอทำเขาแล้วเดี๋ยวก็จะทำให้ดูว่าเราไปได้ยังไง

ผมทำแล้วก็เริ่มทำงานผมก็อธิษฐานจิตเลยบอกว่า
ผมอยากจะทำงานเหล็กที่ผมคิดไว้เนี่ย

แล้วก็ถือว่าไปในระดับสากลงานเหล็กของผมเนี่ย
ผมเชื่อมั่นตอนนั้นเลยว่าผมทำได้

ผมทำอยู่ยี่สิบวันเองยี่สิบวันผมได้ห้าชิ้น

หลังจากที่ขอรูปสักนิดหนึ่งนะคุณหนุ่มฮะ
หลังจากที่ได้ทำมาทั้งหมด ห้าองค์

ตามที่ท่านมาบอกผ่านแฟนคุณณเวลานั้นนะฮะ

ก็นี่ฮะผมทำยี่สิบวัน
แล้วก็ถึงทางตัน

เราจะไปเสนอใครดีล่ะ
เอาไปจดลิขสิทธิ์ขอจดลิขสิทธิ์ก็ไม่

พอมานั่งทำเองปุ๊บการที่จะออกสื่อเนี่ย

ผมไปขอก่อนว่าถ้าผมทำเป็นอุตสาหกรรมแบบนี้
เขาก็บอกว่ามีใครทำได้ไหม

ใช่มันไปไหนก็ไม่สำเร็จ

ผมก็เลยต้องเอาทุกอย่างส่งไปตามรายการทีวี

หลังจากนั้นมันชีวิตมันเปลี่ยนไปเลย

ก็คือเป็นรายการแรกแล้วก็พี่ต๋อยก็

ทั้งหมดห้าองค์ตอนนั้นให้พี่ต๋อยเป็นราคาเท่าไหร่ฮะ โอ้โหตอนนั้นผมพูดเหมือนไม่อยากขายอะสองแสนห้าพี่ต๋อยเหมามาเลยเขียนเช็คเงินสดให้เลยเขาบอกว่าเขาจะซื้อ
ผมก็คือตั้งราคาไม่ไม่อยากขายนะ

แล้วก็ผมก็ต้องไปยืมมาออกรายการอื่น

มันยังคิดอะไรไม่ได้ตอนนั้น
ถือว่าคุณได้พลิกชีวิตกลับมาใหม่เลย

ผลงานชิ้นต่อมาจากห้าองค์คือชิ้นไหนฮะ

พอทำสองชิ้นนี้ก็ถึงทางตันอีกเหมือนกัน
ว่าจะไปไหนจะอะไรยังไงไม่มีตังค์อีกนะ
ตังค์อีกรอบนึงละ ตอนที่จัดแสดงงานเนี่ยเอาอันเนี้ย ไปจัดแสดงงานแล้วผมก็ยก
ให้ห้างห้างหนึ่งที่ก็จัดแสดงงานให้
งานนี้ไม่ได้อยู่กับผมแล้วไปละ
เหลืองานนี้ชิ้นนี้ผมก็จะขายงานนี้

แต่ผมก็ยังตะหิดตะหิดนะว่า
ไปแล้วยังไงนะเท่าไหร่ก็ยอมอะไรอย่างนี้

ก็มองอยู่อยู่แบบเสียนล้มหักไป
ปุ้งคือเหมือนไม่ไปอะแต่เรารู้แล้ว ว่าท่านไม่ยอมไป
ท่านไม่ยอม ไปเพราะว่า หมายถึงหมายถึงตอนนี้เหรอฮะองค์นี้

ต็มตัวแล้วแต่ว่าเอาเฉพาะเสียนไป
ก็แต่เศียรล้มหักไป ล้มหักไปเนี่ย
เรารู้ในใจแล้วขายไม่ได้แน่นอน
เพราะเราบวงสวงแต่เราไม่ได้บอกขาย
ตอนนั้นนะผมก็เก็บ เอามาซ่อม
เอามาซ่อมอันนี้ก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อันนี้ก็เพิ่งมารู้ตอนหลัง
ห่างกันสี่ห้าปีผมไปเอามาคืน
เขาทำแขนหักแล้วก็ไปทิ้งไว้ อยู่หน้าห้องน้ำ

ให้เก็บรักษางานดีเพราะผมให้
ผมตั้งใจว่าผมจะไปต่างประเทศแล้ว
คือมันเป็นที่ไปที่มาว่า ตอนนี้สร้างมาพร้อมกัน

มาอยู่ด้วยกันทั้งที่กระจัดกระจายกันออกไปแล้ว
ใช่แล้วก็พร้อมที่จะไปต่างประเทศด้วยกัน
ที่สุดก็เป็นสองผลงานชิ้นหนึ่งเอาไปทิ้งไว้หน้าห้องน้ำแล้ว

ใช่มันก็จริงอย่างที่พระพิคเนตองค์นั้น
คือตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยผมเลิกกับทางแฟนแล้วนะ
แต่ว่ามันเป็นคำที่เหมือนเขาพูดเอาไว้ว่า

สุดท้ายเนี่ยคุณก็ได้ไปแสดงผลงานที่ต่างประเทศนะครับ
เหมือนกับที่องค์พระพิคเนตท่านเคยบอกเอาไว้
ซึ่งเหมือนกันนะคุณเองก็เคยได้รับพรจากองค์ท่านด้วย

ถูกถูกผมขอพรตรงที่ว่า ผม ต้องการไประดับโลกจริงๆนะ

ผมถึงก่อนที่จะไปเนี่ยผมถึงทำพระพิคเนตสิบหกกรไง

เปิดทางแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ทั้งที่ผมยังไม่ได้ติดต่อนะ
แต่ผมรู้ว่าผมต้องได้
ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำพระพิคเนตที่มีชัยชนะ
คือถ้าในเมื่อมีชัยชนะแสดงว่าผมไปโลดละ
ก็มันก็เป็นจริงคือเหมือนทำงานพระพิคเนตเปิดทางอีกครั้งหนึ่ง
โดยใช้ สิบหก กร อาวุธครบโดยที่ผมถือว่าอืม
มีความสุขกับชัยชนะแล้วไม่ได้หยิ่งพยองอะไร
แล้วผมก็ส่งผลงานไปนี่แหละ มันก็เป็นจริงก็ เลยได้
ก็ได้ กลับมาก็ทุกสิ่งทุกอย่างการงงการเงินก็กลับมาดีกันอีก
กลับมาดีก็ถือว่าท่านก็เปิดทางให้
ครับนะก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระพิฆเนศเนี่ยนะฮะเป็นเทพเจ้านะครับ
คนไทยเนี่ยนิยมไปขอพรมากที่สุดนะครับ
และในเมืองไทยนะครับก็มีองค์พระพิฆเนศที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์มากมายอยู่หลายที่เลยนะครับ
วันนี้นะฮะทางรายการนะครับจะพาไปไหว้แล้วก็ไปชมองค์พระพิฆเนศนะครับที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับไปชมกันครับ องค์พระพิฆเนศของวัดมนเทียนมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดเพราะได้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน พระพิฆเนศองค์นี้ได้รับการ
รพนับถือว่าเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดง
ศาลพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศ